ส่วนเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่สุราธานีคุณผู้ชมค่ะ
แม่แท้ขี่มอเตอร์ไซค์พ่อเลี้ยงซ้อนท้าย
แม่เนี่ยพาพ่อเลี้ยงมาที่บ้านตายายซึ่งลูกอยู่ที่นั่นนะคะ
แล้วพ่อเลี้ยงยิงปืนขู่ลูกที่บ้านตายาย

แล้วก็อาจจะมีอาการจากการติดยาเสพติดด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะบ้านอยู่ตรงนั้นแม่พาพ่อเลี้ยงขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมานะคะ
จังหวะที่กำลังจะออกไปพ่อเลี้ยงยิงปืน นะ
ยิงนัดหนึ่งแล้วก็ รถก็ขี่ออกไปนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ร้านรับซื้อรถเก่าที่อำเภอพุนพิน
นี่นะคะน้องอ้อนเป็นคนโพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊คค่ะ
น้องอ้อนนี่อายุสิบหกปีโพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าแม่แท้ขี่มอเตอร์ไซค์พาพ่อเลี้ยงมาที่บ้าน
แล้วเธออยู่บ้านนี้กับคุณตาคุณยาย
คือแม่ของน้องอ้อนเนี่ยมีลูกสี่คนต่างสามีกันนะคะ
เธอมีสามีสามคนน้องอ้อนก็พ่อคนนึงนะคะ

มีลูกชายอีกสองคนก็อีกพ่อหนึ่ง
คือน้องอ้อนไปตามหาน้องสาวอายุเก้าขวบ
บอกไม่รู้น้องหายไปไหนกลัวอันตราย
แต่มารู้ทีหลังน้องไปอยู่กับพ่อของเขา
ทีนี้แม่พอรู้เนี่ยก็ตามมาต่อว่าเธอถึงบ้าน
บอกไปหาน้องทำไมมีเจตนาอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ก่อนขี่รถออกไปเธอบอกว่าแม่ทิ้งท้ายว่า
อยากตายโหงใช่ไหมนี่ถามลูกอยากตายโหงใช่ไหม
จากนั้นพ่อเลี้ยงชักปืนออกมายิงหนึ่งนัด
คนในบ้านนี่พอมีปืนนี่หัวซุกหัวสุนเลยค่ะ

สุดท้ายน้องไปแจ้งความที่สพบังมะเดือค่ะ
คุณตาของน้องอ้อนบอกว่าไม่รู้ว่าแม่น้องอ้อน

แล้วช่วยจับไปบำบัดยาเสพติดด้วยค่ะ
ตำรวจสภ.บางมะเดื่อบอกว่า
ส่งชุดสืบสวนลงไปแล้วนะคะ

ซึ่งทั้งสองคนก็ติดต่อขอมอบตัวแล้ว
แต่ยังให้การปฏิเสธบอกไม่ได้ใช้อาวุธปืนค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจะนำตัวมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ